กำลังตามหากันอยู่หรือเปล่าเครื่องฟอกอากาศที่ห้อยคอคุณผู้ชม
ถ้ากำลังมองหาอยู่หรือใครใช้อยู่เนี่ยเดี๋ยวต้องฟังคำเตือนจากคุณหมอเขาหน่อยนะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งผู้ประกันตนที่ตั้งครรภ์จะมีสิทธิเบิกค่าอะไรบ้าง
มาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
สำหรับผู้ประกันตนที่ตั้งครรภ์นะครับสามารถเบิกประกันสังคมได้หลายอย่างเลย
เริ่มตั้งแต่ค่าตรวจคันและฝากคันเบิกได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
มีเกณฑ์เบิกจ่ายตามอายุครรภ์นะครับ
ส่วนค่าคลอดบุตรเบิกแบบเหมาจ่ายครั้งละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
เช่นค่าทำคลอดค่ายาค่าห้องค่ารถพยาบาล
หรือค่าบริการอื่นๆโดยใช้บริการโรงพยาบาลที่ลงทะเบียนไว้
แต่ถ้าคุณไปเข้าโรงพยาบาลนอกสังกัด
ต้องจ่ายก่อนนะคุณผู้ชมแล้วมายื่นเบิกเอาทีหลัง
และยังเบิกค่าชดเชยหยุดงานเพื่อลาคลอด
ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเป็นเวลา เก้าสิบ วันได้ด้วยนะครับ
ใครอยากใช้สิทธิแบบนี้ก็เช็คสิทธิประกันสังคม
เรื่องนี้สำหรับผู้ที่ใช้สิทธิบัตรทองหาหมอฟรีผ่านแอปนะครับ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
เปิดบริการทางเลือกให้ผู้มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทอง สามสิบ บาท
ที่ป่วยด้วยโรคทั่วไปไม่ซับซ้อน สี่สิบสอง กลุ่มอาการโรค
มีอะไรบ้างล่ะเช่นตาแดงท้องร่วงไข้หวัดหรืออาการเป็นพิษเป็นต้นเนี่ย
คุณสามารถจะไปพบแพทย์เพื่อรักษาทางไกล
โดยนำร่องเฉพาะในกรุงเทพมหานครก่อนนะ
ซึ่งก็รวมถึงคนที่มีสิทธิจากต่างจังหวัด
แต่ตัวเนี่ยมาอยู่ในกรุงเทพก็สามารถใช้บริการนี้เป็นทางเลือกได้เหมือนกันครับ
โดยโหลดแอปมาปรึกษาหมอและรอส่งยาไปบ้าน
หรือรับที่ร้านขายยาใกล้บ้านก็ได้เหมือนกัน
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สปสช.
เครื่องฟอกอากาศแบบห้อยคอครับมาใช้ป้องกันฝุ่น

ด้านการแพทย์แม่นยำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ท่านไขข้อสงสัยว่าเครื่องฟอกอากาศแบบนี้
หรือว่าสร้อยสร้างประจุลบเนี่ยที่กำลังนิยมมีประโยชน์จริงหรือไม่
คุณหมอมานพตอบว่าทั้งเครื่องฟอกอากาศพกพาแบบห้อยคอ
อากาศได้แม้แต่น้อยครับคุณหมอบอกว่าอย่าคิดว่าสินค้าเนี่ย
ตลาดต้องมีประโยชน์และคนซื้อใช่ว่าจะฉลาดซื้อทุกคนอะคุณ
ผู้ชมฮะก็เป็นข้อมูลจากคุณหมอที่ใช้ประกอบการตัดสินใจ